คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดชุมพรค่ะมีคนร้ายนะคะ
บุกเดี่ยวไปจี้ชิงทองในร้านทองที่อยู่กลางห้างเลยนะคะ
เดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดคนร้ายเนี่ยใส่ชุดคล้ายกับพนักงานส่งอาหาร
คงตั้งใจว่าจะตบตาขนาดพนักงานร้านทองยังนึกว่าคนสั่งอาหารสั่งข้าวเลย
สุดท้ายมีคล้ายกับอาวุธปืนอยู่ในถุงอะค่ะใช้เวลาก่อเหตุสองนาที
ทองไปน้ำหนักยี่สิบกว่าบาทนะคะอันนี้คือภาพจังหวะที่เกิดเหตุ
นี่ค่ะ ห้างทองเยาวราชสาขาห้างบิ๊กซีที่อำเภอเมืองชุมพรค่ะ
นี่นะคะเหมือนกับจะถือปืนอยู่ด้วยนะในมือนะคะตามภาพนี้
คนร้ายก็ใส่ชุดอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เหมือนกับล้วงอะไรบางอย่างออกจากในถุงอะนะคะ
คาดว่าจะเป็นปืนพนักงานอยู่ในร้านเนี่ยเป็นผู้หญิงหมดเลย
อยู่กันสามคน แล้วเหมือนเขาสั่งให้พนักงานอยู่เฉยอยู่นิ่ง
แล้วก็ให้เอาทองมานี่นะคะ พนักงานเขากลัวค่ะเขาเป็นผู้หญิงกันหมดเลย
คนร้ายก็เลยได้ทองน้ำหนักหนึ่งบาทไปยี่สิบเส้นมูลค่ากว่าสี่แสนบาทนะคะ
คนร้ายก็เดินออกจากร้านไปเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
พนักงานร้านทองบอกว่าแล้วก่อนเกิดเหตุมันจังหวะพอดีเลย
รับจำนำทองค่ะจากลูกค้าคนหนึ่งก็จ่ายเงินรับทองมา
ก็เอาแอลกอฮอลเช็ดทองลงบันทึกรายการในสมุดกำลังวุ่นวายกันอยู่
พนักงานก้มหน้าก้มตากันอยู่คนร้ายใส่ชุดพนักงานส่งอาหารส่งของอะนะคะ
มาที่ร้านพนักงานที่ร้านทองยังนึกว่าเอ๊ะ
ใครในร้านทองสั่งของกินหรือเปล่าแต่จริงแล้วไม่ใช่
นี่คือคนร้ายมาก่อเหตุจี้ชิงทอง ตำรวจสภ.เมืองชุมพรไปเก็บหลักฐานนะคะ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะคนร้ายเนี่ยเตรียมการมาเป็นอย่างดีค่ะ
เพราะว่ามาดูลาดเหลาก่อนด้วยนะคะก่อเหตุแบบใจเย็นมาก
ใช้เวลาแค่สองนาทีล่าสุดวันนี้ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร
รักษาการผู้กำกับสพเมืองชุมพรบอกว่าก็ระดมชุดสืบสวนลงพื้นที่
ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็ได้ภาพมา
เป็นภาพคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีแต่ตำรวจบอกว่าขอให้ข้อมูลสั้นๆแค่นี้
ภาพนี้นะคะ ภาพนี้เลยเพราะว่าตำรวจบอกว่าไม่อยากจะให้คนร้ายไหวตัวทันอยู่ระหว่างตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็ต้องไปสอบถามบริษัทส่งอาหารยี่ห้อที่เขาแต่งตัวค่ะ ครับ
เขาทำงานอยู่ที่นี่จริงไหมหรือว่าเพียงแค่เอาเครื่องแต่งกายมาแต่งตัวแบบนี้เพื่อที่จะตบตาคน
เดี๋ยวขยายผลเพิ่ม ตำรวจได้ตัวบุคคลต้องสงสัยมาคนนึงมาสอบปากคำ
ลักษณะมันคล้ายกับคนร้ายมากเลยเป็นคนในพื้นที่ใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุ
แต่ผู้บุคคลต้องสงสัยคนนี้เขายังปฏิเสธอยู่นะคะ
และตำรวจปล่อยตัวไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องรวบรวมพยาหลักฐานเพิ่มก่อน
ตำรวจบอกว่าเร็วๆนี้ได้ตัวคนร้ายแน่นอน อืม โอ้หนีไปได้ด้วยนะฮะ ทุกผู้ชมครับ